อุดรธานีก่อนครับมีเหตุการณ์เรียกว่าสาวธอมฮะ
สาวธอมก็เก็บทองได้ทองของใครไม่รู้แหละ
แต่การเก็บได้แล้วไม่คืนเจ้าของก็มีความผิดเช่นเดียวกัน
สาวธอมก็เลยเอาทองเนี่ยมาคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิด ตอนที่เกิดเหตุนะ ตอนเกิดเหตุเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ๊ะใช่เหรอใช่ใช่
หยิบก้มหยิบฮะสาวทอมมากับคุณแม่ในห้างสรรพสินค้าเล็กๆห้างหนึ่ง
พอหยิบขึ้นมาเฮ้ยของใครก็ไม่รู้เหมือนเอามาคุยกันด้วย
มาคุยกันด้วยเหมือนคุณแม่ก็หยิบหยิบทองขึ้นมาดูแล้วก็มองซ้ายมองขวา
แงะเฮ้ยสัมผัสสายตาสัมผัสกับกล้องวงจรปิดแต่ ไม่มีใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้ใครหยิบจากตรงไหนนะหยิบจากตรงนั้นเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
สลึงหรือห้าสิบสตางค์ตอนนี้ทองหนึ่งบาท สามหมื่นกว่า
ดังนั้นเจอสองสลึงหรือห้าสิบสตางค์ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่หมื่นห้าพัน บาท
สุดท้ายแล้วเจ้าของสร้อยเขาก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
โดยมีการบอกไว้เพิ่มเติมด้วยหากใครเจอและคนที่หยิบได้
เอามาคืนจะไม่มีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนฮะ
ทองเป็นของใครทองเป็นของน้องทอยใครนะน้องทอยไหนอะ
น้องทอยตัวกระเปี๊ยกเดียวสองขวบ คือคุณแม่เขาซื้อให้ ครับ
แล้วไม่รู้ท่าไหนด้วยความเป็นเด็ก ทองมันอาจจะหลุดมันจะล่วง
หรือมือมันอาจจะไปเกี่ยวโดนมือของน้องไปเกี่ยวโดน
แล้วมันหล่นอยู่กลางโลตัสมินิที่ว่านี้
สุดท้ายไปไปมาคนเก็บได้เขาก็เลยเอามาคืนนะครับยืนยัน
สาวธอมคนนี้เขาก็ยืนยันนะฮะว่าสิ่งตอนที่เก็บได้เนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะลักขโมยเลยแม้แต่นิดเดียวอ้าวแล้วไม่คืนเจ้าของอะ
แล้วไม่ฝากพนักงานไม่ได้ตั้งใจไม่มีเจตนาจะลักขโมย
แต่เนื่องจากไม่ไว้ใจทำไมไม่ไว้ใจใครไม่ไว้ใจพนักงาน
ดังนั้นหากคืนพนักงานไปเนี่ยกลัวว่าพนักงานเดี๋ยวจะไม่คืนนะว่า
ก็เลยมีการเก็บไว้กับตัวนะครับสุดท้ายแล้วก็มีการติดต่อ
ไปยังเจ้าของตัวจริงแล้วก็นัดมาเจอกันที่โรงพักเอาทองเนี้ย
มาคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ของทั้งสองฝ่าย
อุทาหรณ์คือเจอเจ้าของตกเนี่ยต้องคืนเจ้าของสองก็คือให้เด็กใส่อะค่ะ
จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามทีของมีค่าแบบนี้ไม่ควรจะให้เด็กใส่
มันอาจจะเกิดอันตรายร่วงหล่นได้ทุกวินาทีเหตุการณ์นี้
สรุปจบเรียบร้อยคือไม่มีเรื่องดราม่าใดแรงสิ้นนะครับ
สาวธอมกับคุณแม่ก็เอาทองสองสลึงมาคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ
ธานีครับ แต่อย่างหนึ่งนะที่เรียนรู้จากกรณีที่พี่ต้นอ่านข่าวนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอของคนอื่นตกแล้วก็ไม่เก็บคืนเจ้าของเนี่ย
คุณเอาไปเลยเนี่ยยักยอกทรัพย์นะ มีความผิดด้วย